มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมานะคะ ที่ถนนเข้าตังอำเภอเมืองพิจิตรเป็นกรณีเด็กสาววัย สิบแปด นะคะ
ถูกคนร้ายเป็นแก๊งวัยรุ่นค่ะประมาณ หกถึงเจ็ด คนคาดว่าจะเป็นนักฟุตบอล
ฉุดขึ้นหลังรถกระบะและข่มขืนกระทำชำราวนะคะล่าสุดทางตำรวจเนี่ยได้นำรูปถ่าย
นักฟุตบอลระดับตำบลประมาณสักยี่สิบทีมไปให้ผู้เสียหายดูรูปแล้วก็ชี้ตัว
จำหน้าได้ไหมคนที่เกาะเหตุแต่ผู้เสียหายบอกว่าจำหน้าไม่ได้นะคะ
พลตำรวจรีจรวยผลประเสริฐผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตร
เรียกประชุมนายตำรวจที่เกี่ยวข้องค่ะคดีแก๊งวัยรุ่น หกถึงเจ็ด คน
ร่วมกันฉุดหญิงสาวอายุ สิบแปด ปีขึ้นรถกระบะ แล้วก็ลวนลามข่มขืนกลางงานสงกรานต์
ถนนเข้าตังตำบลคลองขเชนอำเภอเมืองพิจิตร
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบห้าเมษายนนะคะชุดสืบสวนนำรูปถ่ายนี่แหละค่ะ
เป็นรูปถ่ายนักฟุตบอลระดับตำบลยี่สิบทีม
ให้ผู้เสียหายดูว่ารูปภัณฑ์ตรงกับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุหรือเปล่า
ผู้เสียหายจำหน้าได้ไหมเบื้องต้นผู้เสียหายบอกว่าจำหน้าคนก่อเหตุไม่ได้นะคะ
แต่เจ้าที่คาดว่าคนก่อเหตุน่าจะอยู่หมู่บ้านเดียวกันกับผู้เสียหาย
แต่ว่ามีพยานค่ะคุณผู้ชมที่บอกว่ารู้ชื่อวัยรุ่นสองคน
คือโจ้และบิ๊กเนื่องจากว่าได้ยินกลุ่มวัยรุ่นเขาเรียกชื่อกันเอง
เจ้าหน้าที่ก็จะนำรูปของบุคคลทั้งสองคนนี้นะคะทั้งโจ้ทั้งบิ๊กเนี่ยให้ผู้เสียหายดู
แล้วก็จะเร่งรวบรวมหลักฐานต่างๆเพื่อติดตามตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุดค่ะ